คุณผู้ชมครับเรื่องของหมอแสงบ้าง

หมอแสงให้สัมภาษณ์กับสื่อ

ถ้าอยากจะฟังเดี๋ยวเรามาฟังนะครับ
หมอแสงพูดอะไรกันบ้างนะครับ
แล้วก็ทางด้านของคนที่ไปรอรับยา

แล้วก็ต่างไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองปราจีนบุรีนะครับ

ก็ไปติดตามบรรยากาศที่สถานีตำรวจ
เพราะว่าหมอแสงจะแจกยา
เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว

และไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นเสาร์อาทิตย์สุดท้าย

ถ้าผลการตรวจสมุนไพรของผมออกมาเป็นแบบนี้

บรรยากาศที่สพเมืองปราจีนบุรี

ขอรอรับยาจากหมอแสงตลอดทั้งวันนะครับ
แม้ว่าจะมีการแถลงข่าวจากทางกรมการแพทย์
สมุนไพรของหมอแสงเนี่ย
ไม่สามารถที่จะยับยั้งเซลล์มะเร็งได้นะครับ
แต่ว่าไม่มีพิษต่อร่างกาย
และจากการพูดคุยกับผู้เดินทางมาลงบันทึกประจำวัน
ต่างยืนยันในผลของสมุนไพรของหมอแสงนะว่า

หลายคนไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว

หมอบอกว่าเอ้าทำไมเชื้อมะเร็งมันน้อยลงมันลดลง

หนึ่งในผู้มารับยาคือนางสาวพิษสมัยเวียงเงินอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ก็ข้ามจังหวัดมาที่ปราจีนบุรี
บอกว่าแม่ของเธอเพิ่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
คุณหมอแจ้งกลับมาว่าเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหาร
อยู่ในระยะที่สามจะต้องทำการผ่าตัด
แต่ว่าได้สอบถามคุณหมอว่าเมื่อผ่าตัดแล้ว

เธอก็เลยเดินทางมาเพื่อที่จะขอรับยา
ขอรับสมุนไพรจากหมอแสง
เอาไปให้แม่ของเธอนะครับ
มีคนกินแล้วทานแล้วแบบเขาหายอะค่ะ

เขาเป็นที่เต้านมเป็นระยะที่สี่แล้วแล้วเขาหายค่ะ
เขาก็เลยแนะนำว่าให้เราลองมาดูลองมารับยาดู

เพราะว่าหมอก็มีแต่จะผ่าอย่างเดียว
แต่ก็ไม่รับรองว่าเราจะหายไหมอะไรอย่างนี้
ว่าร่างกายคนไข้ผ่าออกมาแล้วจะ
มันจะรอดหรือไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งการรับสมุนไพรของหมอแสง
ก็กำหนดในการรับสมุนไพร
กันวันเสาร์ที่ ห้า พฤษภาคมนี้
แล้วก็เป็นไปเหมือนทุกครั้งแหละครับ
กระทั่งไปถึงเช้าของวันอาทิตย์เลยนะครับ
เพราะว่าคนจะมาเยอะแล้วก็หมอก็พยายามที่จะจัดนะฮะ
คนไข้เก่าคนไข้ใหม่ญาติผู้ป่วยจะรับอย่างไร
หมอแสงให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ก็บอกว่าโอ้โหขอแฉหน่อยนะ
นี่ก็มีหมอตั้งหลายคนมีตุลาการตั้งหลายคน
มีตำรวจมีทหารมีตำรวจทหารมีพยาบาล
ก็ยังมารับสมุนไพรของผมไปเลย
รับไปทีเป็นร้อยเลย
และอย่างนั้นคือแสดงว่าเขาก็ต้องเชื่อใจสมุนไพรของผมสิ

แล้วคุณไปทดลองในห้องทดลอง
คุณไปทดลองในหลอดทดลอง

และทำไมไม่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวกับสมุนไพร

ทำไมให้แพทย์สมัยใหม่มาทดลองสมุนไพรของผม
ใช้ผู้ทดลองไม่ตรงกับที่สิ่งที่จะเอาไปทดลอง

แล้วก็หมอแสงเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์อีกเยอะเลยนะ

ถ้าสมมุติว่าหมอแสงใช้คำว่าเดี๋ยวจะเหนื่อยเร็วนี้
ถ้ามิถุนายนไม่แจกแล้วหมอแสงบอกว่าเอาอย่างนี้
ทุกคนที่ยังอยากได้ยาอยู่
แต่ไม่มีการแจกที่บ้านแล้วเนี่ย

จะต้องไปลงชื่อที่อธิบดีกรมการแพทย์

ถ้าเขาแจ้งมาว่าไม่มีใครประสงค์จะกิน

บอกใครจะมารับสมุนไพรผมไปแจ้ง
ไปแจ้ง แจ้งอธิบดีเลย แล้วเขาอนุญาตไม่อนุญาตก็ว่ากันไป

ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับดูท่าทีกันต่อไป

คือไม่ได้เกี่ยวเฉพาะเกี่ยวกับสมุนไพรเท่านั้นนะ
แต่เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ
เรื่องของความหวังของผู้ป่วยด้วยนะครับ
หมอแสงย้ำเสมอว่าคนที่มาส่วนมากมาด้วยความหวัง